คือผมทองหน้าขาวหน่อยแล้วเด็กเนี่ยเขาก็ชอบนะ
แล้วเขาก็อ้างตัวเป็นปรมาจารย์สอนเรื่องของดาบทาบูราชิ
แล้วก็ไปท้าฟันดาบกับคนดังหลายต่อหลายครั้งแต่แพ้ตลอดนะ
แต่มันมีประเด็นคือมีเด็กนักเรียนหญิงอายุสิบขวบเอง
เขาก็ไปเรียนอยากจะฟันดาบอยากจะเข้าสำนัก

แต่พอเรียนฟันดาบเขาไม่ได้สอนแค่ฟันดาบ

บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องทำพิธีกรรมนะ

ใส่ผ้าขนหนูผืนเดียวออกมา
แล้วก็เอาผู้กันเขียนสีเพ้นที่ตัวน้อง
เขาบอกว่าเขากรีดเลือดของตัวเขาออกมานะคุณ
น้ำผสมสีแล้วก็เพ้นไปที่ตัวน้อง

พยายามที่จะล่วงละเมิดทางเพศมี

น้องเขาก็ไปฟ้องผู้ปกครอง
คือผู้ปกครองเห็นพฤติกรรมของน้องเปลี่ยนไป

ก็พยายามถามพยายามถามสุดท้ายน้องก็บอก

เอาผิดไปแจ้งความที่สอนอท่าข้าม
ทางตำรวจเขาก็รวบรวมพยานหลักฐาน

โดดขึ้นหลังคากระโดดไปบ้านนู้นบ้านนี้ค่ะ
แต่สุดท้ายคนแถวนั้นเนี่ยเขาช่วยกันล้อมจับ
ใช่เอาไฟฉายส่องเห็นว่าแบบอยู่

ตำรวจเขาก็คัดค้างการประกันตัวนะคะ
แล้วก็ไม่มีใครไปประกันตัวด้วยนะคะ
ตามรายงานข่าวก็ต้องนอนคุกคืนที่สองแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทางพันธุ์ตำรวจเอกธนันทรรัตนสิทธิภาค
ผู้กำกับการตำรวจนครบานท่าข้าม
ก็มาให้ข้อมูลความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจส่งผู้เสียหายที่เป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบขวบ

ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลการตรวจร่างกาย

รวมถึงรอผลตรวจลายนิ้วมือ
เพื่อส่งไปตรวจสอบประกอบสำนวนคดีค่ะ
หลังจากนั้นก็จะต้องสรุปสำนวนส่งให้อายการ

คาดว่าใช้เวลาสักประมาณสองสัปดาห์นะคะ
ผู้เสียหายเนี่ยตอนนี้ยังมีเด็กผู้หญิงแค่สองคนนะคะ

ยังไม่มีผู้เสียหายไปแจ้งความเพิ่มเติม
ดังนั้นตำรวจก็บอกเหมือนกัน
ถ้าใครตกเป็นผู้เสียหาย

คือเด็กบางคนอาจจะไม่กล้าบอกผู้ปกครอง

แจ้งความดำเนินคดีเพื่อจับตัวคนผิดนะคะ
มีความผิดปกติลักษณะของวิตฐาน
กระทำกับเด็กที่อายุแค่สิบขวบเท่านั้นเองนะคะ

เพื่อสั่งฟ้องให้เร็วที่สุด

แถวนั้นก็บอกว่าปกติเขาก็ไม่มีพฤติการอะไรแปลกนะ
แต่มีคนแถวนั้นเขาเล่าให้ฟังนะว่าบางทีเนี่ย
เดินพูดคนเดียวก็มีเดินจุดเทียนถือพวงมาลัย

แล้วก็มีคนเห็นว่ามีเด็กไปเรียนฟันดาบ

เห็นตอนอยู่หน้าบ้านแต่พอเอาเข้าไปในบ้านเนี่ยก็ไม่รู้ล่ะ

แล้วก็ตอนที่ไปเรียนฟันดาบก็คือมีเด็กทั้งผู้ชายผู้หญิงล่ะค่ะ
แต่ว่าช่วงหลังคนแถวนั้นเขาก็บอกนะ

มีแต่เด็กผู้หญิงที่ไปเรียนกัน
แต่ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่านะคะคุณผู้ชม
ดังนั้นเนี่ยทางเจ้าของบ้านเขาประสานกับทางตำรวจนครบาลท่าข้ามค่ะ
ให้ไปเอาลูกศิษย์ลูกหาออกจากพื้นที่ไปก่อน

เพราะว่าเจ้าสำนักอยู่ในคุกนะคะ
น้องหนูค่ะไม่ต้องไปแล้วค่ะ
แล้วก็จะยกเลิกสัญญาเช่าเร็วนี้นะคะ
แล้วก็ตัวเนเนี่ยที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้คนอาจจะเอ๊ะมันใช่เหรอ
เพราะว่าเนในโซเชียลกับเนตัวจริงที่ถูกจับเนี่ย

คนละคนแต่ใช่ค่ะถูกตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ก็คือความคืบหน้าคดีนี้นะคะ